คดีของแอม แล้วก็ก้อยที่ เป็นเหยื่อที่ทำให้ อืมค่ะ
คดีของแอมมันผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด

ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีพิธีชาปนกิจแล้วนะฮะ

เพราะว่านอกจากตัวครอบครัวของก้อยแล้ว
ครอบครัวของเหยื่ออีกหลายคนก็มาร่วมงานด้วยครับ
นี่คือบรรยากาศในพิธีชาปนกิจนะครับ

จัดขึ้นที่วัดสิงห์ภัยบูลประชา

จากลูกสาวและครอบครัวของก้อยแล้วนะครับ
ยังมีครอบครัวของเหยื่อของแอม

ของผู้เสียชีวิตมาร่วมงานด้วย
เป็นครอบครัวของทรายนะครับเหยื่อรายแรกที่ศาลเพิ่งจะอนุมัติ
หมายจับแอมนะครับล่าสุดนะครับไปเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ครอบครัวของครูออสมาจากนครปฐมครอบครัวของเอ๊ะกะนิกาค่ะ
ครอบครัวของจุ๋มจันรัฐและครอบครัวของสารวัตรปู
ทุกคนต่างอยู่ในอาการโศกเศร้าครับ รับรู้และเข้าใจถึงหัวอกด้วยกันดีครับน้ำแข็ง
พี่เบิร์ตดูด้านหลังสิไวนิว เป็นเป็นครอบครัวเหยื่อของแอม
คือเขาทำมาแบบใหญ่มากเลยนะแล้วติดอยู่ตรงหน้างาน
คืองานนี้นะคุณผู้ชมครับถ้าสำหรับผมแล้วบีบหัวใจผมที่สุดตรงนี้
จดหมายที่น้องข้าวหอมลูกสาวของคุณก้อยเขาเขียนถึงแม่ได้ไหม
ได้เพราะว่าในงานนี้ก็ปริ้นลงไวนิวขนาดใหญ่มาแปะตรงหน้างานแบบนี้อยู่ตรงนี้เลย
ลายมือของน้องแล้วน้องบอกเลยนะว่าวันเผาแม่เดี๋ยวหนูจะอ่านจดหมายฉบับนี้
แค่ตอนที่น้ำแข็งอ่านอ่านข่าวน้ำตาก็คลอแล้วอะ
คือครั้งหนึ่งนะ ผมเคยได้อ่านคำสะดุดี กับครอบครัวของผู้สูญเสียเนี่ย ครับ
มันยากมากนะใน การที่จะอ่านและยิ่งนะครับเนี่ยหนูน้อยเนี่ยเขียน ถึงแม่ ด้วย ใช่ สิบ ขวบอะ อื
มีรูปของผู้เสียชีวิตนะครับ มาติดเอาไว้ด้วยด้านหน้าเมน
เพื่อจะลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหยื่อของนางสาวแอม
ก่อนจะเผาศพน้องข้าวหอมนะครับลูกสาวของคุณก้อยเนี่ย
จดหมายที่เขียนถึงแม่ต่อหน้าโรงของของแม่
ข้าวหอมอ่านไม่ได้ครับ ผมว่า ผู้ใหญ่บางคนก็จิตไม่แข็งพอที่จะอ่านจดหมายนี้ได้จบเหมือนกัน ใช่ ใช่
เนี่ยครับเพราะน้องร้องไห้ไม่หยุดครับจนนี่ฮะ จนต้องให้ญาติมาช่วยอ่านให้ ญาติอ่านให้
ใช่ค่ะ แล้วก็น้องเนี่ยได้บอกรักแม่ตรงนี้ เป็นครั้งสุดท้ายใช่เพราะเหมือน
พอญาติอ่านเสร็จก็ยื่นไมค์ไปให้น้องแล้วน้องก็บอกว่าหนูรักแม่ค่ะ
หลังจากนั้นญาติก็พาตัวน้องออกไปเพราะน้องก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
ต้องดูแลใกล้ชิดนะครับส่วนนายนรพีชำนาญเรือนะครับ
พี่ชายคนสนิทของก้อยนะฮะก็ร่วมกล่าวคำไว้อาลัยแล้วก็ยืนยันต่อหน้าศพของคุณก้อยว่า
จะคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวที่เป็นเหยื่อของนางสาวแอม
และขอให้ก้อยหลับให้สบายไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
และก้อยจะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไปดูสิครับคุณผู้ชมฮะดูสิครับ

จากนั้นก็เข้าสู่พิธีเผาศพนะครับ

ก็คือนางทองพินเกียรติชนะสิริ
ท่านเดินขึ้นไปเคาะโลงบอกลูก
หนูหนูไปสู่พบภูมิที่ดีนะลูกนะ
คือคุณแม่ยอมรับว่าทุกวันนี้ยังโกรธ
แค้นแอม ที่ฆ่าลูกสาวของแม่
หลังจากนี้แม่อยากให้แอมได้รับกรรมของตัวเองในคุก
อย่าได้ออกมาทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีกเลยครับ
ลุงขึ้น สวรรค์นะ ค่ะ ให้ลูกไปพบที่ดีไปขึ้นสวรรค์ให้เป็นนางฟ้าแค่แค้นมาก แค้นมากคอยติดคุกตายอย่างเดียวให้ตายอยู่ในนั้นเลยอย่าได้ออกมาเจอผู้เจอคนอีก ทำยุติเสียงไว้เพียงเท่า นี้ขอ ขอบคุณครับ
ลูกของแม่ถึงขนาดนี้ ลูกแม่ไม่ต้องสมควรตายลูก ลูกแม่อายุนิดเดียวเอง

ขอให้มันได้รับโทษชั่วคราว
ช่วยกัน ให้ลูกไปพบที่ดี นี่แหละครับ โอ้ บีบหัวใจนะคะคุณ แม่ อืม
ทีนี้เรื่องของญาติ มีญาติคนอื่นที่มาร่วมงานด้วยนะครับ
ก็เสียใจไม่น้อยไปกว่ากันเลยฮะอืม

คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่แอมเนี่ยชวนคุณเอ๊ะไปเล่นแชร์

แล้วแอมก็วางยาในน้ำดื่มครับ

นะครับก็มาร่วมส่งดวงวิญญาณของของคุณก้อยนะครับ
แล้วก็บอกว่าแม้ว่าแม่จะจากไปหลายเดือนแล้ว
คือหลายเดือนอะไรเมื่อไหร่อะสิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ ยังทำใจไม่ได้
ทุกวันนี้ยังทำใจไม่ได้นะครับก็อยากจะให้แม่มีความสุข
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องคดีนะเพราะลูกจะทวงความยุติธรรมให้แม่เองครับ

แม่หนูก็จากไป แม่หนูก็จากไปหนูก็
วันนี้หนูก็ยังทำใจไม่ได้นะคะ
อยากให้แม่มีความสุขไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายแบบนี้อีกแล้วค่ะ

เองค่ะ ถ้าหากเรามีโอกาสได้พูดหรือว่าได้เจอกับผู้ต้องหาเราอยากบอกอะไร
เขาไหมอะคะ หนูคงเจอหน้าเขาไม่ได้แล้วค่ะ
มันเจ็บปวดที่สุดเนอะ เจ็บปวดที่สุดค่ะ

อันนี้คือบรรดาญาติของคุณเอ็กกันนิกานะคุณผู้ชม
เดี๋ยวย้อนไปหน่อยย้อนไปเรื่องของคุณก้อยเหยื่ออีกคนนึงของแอมหน่อยคุณผู้ชม
คือคุณก้อยเนี่ยเขามี คุณแหม่มหรือว่านางยุภารดีที่เลี้ยงคุณก้อยมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
คุณแหม่มเนี่ยอายุ สี่สิบสาม ปีแล้วเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
หลังจากที่ก้อยเสียชีวิตได้สามวัน พี่แหม่มมาฝันถึงก้อยด้วย
ฝันว่าตัวเองอยู่ในห้องมืดแล้วมีคนมาดึงมือเธอเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง
พอเข้าไปในห้องนั้นเห็นก้อยอยู่ในห้องครับ แล้วก้อยก็บอกกับพี่แหม่มว่า
พี่ ก้อยคิดถึงพี่ แล้วก็เข้ามากอดพี่แหม่มครับ
ในฝันเนี่ยนะตัวพี่แหม่มเองก็ถามก้อยว่าก้อยก้อยสบายดีไหม
แต่ก้อยตอบมาว่าไม่ครับ แล้วก็บอกว่าคนที่ทำกับก้อยเนี่ย
เป็นคนรูปร่างทวม มี สองถึงสาม คน
ตัวพี่แหม่มเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าสิ่งที่ก้อยพูดในฝันกับพี่แหม่มเนี่ยมันคืออะไร
แล้วหลังจากนั้นพี่แหม่มแกก็ตื่น แล้วก็ไม่ได้ฝันถึงก้อยอีกเลยครับ